ของเล่นมันอาจจะไม่จำเป็นอาจจะไร้สาระ
แพงไม่คุ้มค่าแล้วก็สิ้นเปลืองถูกไหมคะ
จะซื้อของเล่นให้ลูกชิ้นหนึ่งหมื่นกว่าบาท
ผมก็ต้องคิดแล้วใช่ป่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้น
ถ้าถามว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการกีดกันทางเพศไหม

มีครับผมชัดเจนอยู่แล้วผู้ชายผู้หญิง
คือถ้าเป็นในยุคของผมอะถ้าผมมาเล่นพวกเนี้ย
ผมออกจากบ้านไม่ได้แน่ๆผมโดนบูลลี่ยับ
ซึ่งอันนี้มันมันมันเหลื่อมล้ำอยู่แล้วครับ
ของเล่นไอเทมคู่ใจวัยเด็ก
ต่อเติมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์
แต่มีใครเคยรู้สึกไหมว่า
ของเล่นสามารถปลูกฝังเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ทางสถานะการเงินในจิตใจเด็กทางอ้อมได้
โดยที่พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัว

ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นผมจะซื้อของเล่นให้ลูก
ชิ้นหนึ่งหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยมัน

ใช่ป่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้น
ซึ่งอันนี้มันมันมันเหลื่อมล้ำอยู่แล้วครับ

โดยพื้นฐานแล้วเด็กเกิดมาเพื่อจะเล่น
เพราะฉะนั้นการเล่นคือการเรียนรู้ของเด็ก
พัฒนาการทางด้านต่างๆต้องผ่านของเล่น

แต่ถ้าถามว่าแล้วมีของเล่นอะไรที่ไม่มีประโยชน์บ้าง
นะคะ ของเล่นที่ซื้อสั้นแพงไม่คุ้มค่า

ไม่เหมาะกับของเล่นชิ้นนั้นแล้วก็สิ้นเปลืองถูกไหม
คะ
คือของเล่นในยุคนี้มันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆ
เพราะว่าแต่ละอย่างที่ขายได้

แต่ว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ให้
ให้ครอบครัวมันต้องมีมีรายจ่ายเยอะขึ้นนะครับ

แต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะพี่

แทบจะไม่ได้เล่นเลย แทบจะไม่ได้เล่นเลยด้วย

แล้วก็ความคิดของผู้ใหญ่ในยุคนั้น

ของเล่นมันอาจจะ ไม่จำเป็น
อาจจะไร้สาระสำหรับเขา
ก็มีมุม dark dark บ้าง
อย่างเช่นขโมยของเล่นที่เราอยากได้

รถกระป๋องนะรถทามิยาอะไรอย่างเงี้ยครับ

ของเล่นไม่ได้แพงอย่างที่พ่อแม่คิด

การสอนลูกในเรื่องของสถานะการเงิน
ความลำบากการประหยัดนะคะ

ไปขู่ลูกว่าเราจนนะเราไม่มีเงินนะ

ความแพงบางครั้งไม่ได้บอกเราว่ามันจะไม่ดี

ลูกสี่ขวบสอนได้เพราะเขาเริ่มมีเหตุผล

ของเล่นไม่ใช่เพียงสิ่งที่ไว้เล่นเพื่อเรียนรู้

ที่สามารถบ่งบอกความสำคัญของสถานะทางการเงินในครอบครัวได้อีกด้วย

ของเล่นยังมีการแบ่งประเภทให้เหมาะสมกับเพศของเด็กๆ

อาจดูเป็นเรื่องปกติที่เราพบเห็นมาจนชินตา

ที่สังคมให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางเพศเป็นอย่างมาก
แล้วของเล่นที่ถูกแบ่งแยกเหล่านี้
จะกลายเป็นสิ่งปลูกฝังทัศนคติให้เด็ก
ถึงเรื่องราวการกีดกันทางเพศได้ด้วยหรือไม่

ผมโดนบูลลี่ยับอย่างเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ย

เราต้องมาทางเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ซึ่งมันแตะไม่ได้เลยถ้าเป็นยุคผมนะ
ในเด็กนะคะในเรื่องของของเล่นว่ามันกระทบกับเพศ

จริงๆของเล่นไม่ได้แบ่งเพศนะคะ

คนที่พุ่งไปหาอุปกรณ์ครัวคือเด็กผู้ชาย

คุณไม่เคยสัมผัสเด็กคุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว

แล้วก็เด็กผู้หญิงก็ชอบเล่นบอลได้
เด็กผู้ชายชอบตุ๊กตานะคะ

เพียงแต่ว่าเขาเหมาะสมกับเพศไหม
ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่ของเล่น
ถ้าถามว่าการเลือกเพศเล่น

จะมีปัญหาในเรื่องของการกีดกันทางเพศไม่

เด็กเขาแค่รู้ว่าชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้

ถ้าสมมุติคุณจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อเกินไปกับการแบ่งเพศ เช่น พอลูกเริ่มเข้ามัธยม เอ
ค่ะการปรับตัวเข้ากับเพศชาย
ในลักษณะของการทำงานก็จะยากขึ้น
เพราะแทบจะไม่รู้จักผู้ชายทั้งชีวิตเลย
มันก็จะเกิดปัญหาในการปรับตัวเข้ากับเพศมากกว่า

เพราะฉะนั้นครอบครัวมีผลสำคัญ

สำหรับพ่อแม่นะคะที่จะเลือกของเล่นให้ลูก

มันไม่ได้แปลว่าเรามีของเล่นอย่างเดียว

สอง กระบวนการเรียนรู้ของเขาคืออะไร

สี่จิตวิทยาในการเลี้ยงลูกแต่ละช่วงวัยคืออะไร
นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ต้องหาความรู้
ถ้าถามว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องระมัดระวังอะไร
คิดว่าการระมัดระวังก็ไม่ช่วย

นั้นสิ่งที่พ่อแม่ควรจะไปหาไม่ใช่ของเล่นก่อน
ควรจะไปหาความรู้ก่อนนะคะว่า
อะไรที่คุณต้องดูแลของเล่นอะไรต้องใช้

วิธีการสนับสนุนให้เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ย
เป็นคนที่เก่งเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่มีความสุขได้

ลูกต้องผ่านการเลี้ยงดูด้วยกระบวนการอะไร
นี่คือสิ่งที่สำคัญกว่าของเล่นด้วยซ้ำ
บางครั้งการเลี้ยงลูกให้เป็นคนเก่งเป็นคนดีมีความสุข

เทคนิคในการใช้ความเข้าใจความรู้ของเรา

ติดตามเพจพี่มีคำตอบนะคะ